ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ
หลายพื้นที่หลายจุดเลยที่ต้องเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ

ต้องไปติดตามกันในจับตาเตือนภัยนะคะว่าเกิดอะไรที่ไหนบ้างค่ะ
สนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

ต้องเผชิญกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
มีทั้งพายุหิมะพายุฝนฟ้าขนอง
รวมไปถึงภัยทางธรรมชาติต่างมากมาย
นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างเรามาเริ่มต้นที่เมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ

ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลายจุดเลยทีเดียว

เป็นผลพวงมาจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักเลยทีเดียว
เพราะว่ากระแสลมพัดแรงหลังคานี่ปลิวว่อนเลยนะครับ
มีลูกทั้งลูกเห็บตกลงมาสร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
หนึ่งปัญหาที่เกิดมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ

ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในหลายพื้นที่

ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ส่วนภัยแรงตอนนี้ก็ขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
จนกรมชลประทานครับออกประกาศขอความร่วมมือชาวนา

มิฉะนั้นก็จะส่งผลต่อการใช้น้ำในส่วนอื่น
ไม่ว่าจะเป็นด้านการอุปโภคบริโภคท่ามกลางอุณหภูมิ
ที่ตอนนี้พุ่งทะยันแตะสี่สิบองศาเซลเซียต

ตั้งแต่นครนิวยอร์กไปจนถึงนครบอสตัน
ตอนนี้ต้องเจอพายุตกอย่างหนัก

ทับถมกันหนาประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า เซนติเมตร
ซึ่งส่งผลต่อการจราจรบนท้องถนนนะครับ

นอกจากนี้ยังมีกระแสลมแรง
จนทำให้กระแสไฟฟ้าในหลายพื้นที่ดับนะครับ

ในขณะที่อุณหภูมินั้นก็ดิ่งต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณลบสองถึงลบสี่องศาเซลเซียต

พายุเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นพายุฝนนะครับ

ฝนที่ตกลงมาทำให้เกิดอุทธกภัยครั้งใหญ่
ดินถล่มไฟดับเป็นวงกว้างนะครับ
พายุครั้งนี้วัดความระลมได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ทำให้ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค้นเป็นจำนวนมาก
ถนนหลายสายในออกแลนด์นะครับต้องถูกปิด
มีบ้านเรือนอย่างน้อย สามพัน หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้
แล้วก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยนะครับพัดพาข้าวของอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ

ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประชาชนดังกล่าวอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ต่อกันที่บราซิลนะครับเจอฝนตกหนักเช่นเดียวกันนะครับ
ตอนนี้ทำให้ถนนหลายสายกลายเป็นคลองอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
โดยเฉพาะที่รัฐรีอูกรันดีอูซูนะครับ
บ้านเรือนหลายหลังพังทลายจากพายุกระหน่ำข้ามเพียงข้ามคืนเท่านั้น
รัฐบาลท้องถิ่นต้องประกาศจัดสรรเงินถึง ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์
หรือว่าราว หนึ่งจุดเก้าสอง ล้านบาท
ดังนั้นใครจะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ทั้งไทยและต่างประเทศเอง
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมถึงตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ